เหตุการณ์นี้คนก่อเหตุเนี่ยเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวครับ ค่ะ
งัดขโมยเอาน็อตของท่อประปาที่เขาใช้สูบน้ำเข้านาครับ

เจ้าตัวเนี่ยงัดน็อตออกไปขายได้สี่สิบบาท
อ้างว่าต้องการหาเงินเลี้ยงดูลูกลูกสาว
แล้วไปเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนบอกเฮ้ยเจ๋งฮะทำแบบนี้

เพื่อนไปงัดแล้วพอได้มาให้พ่อเลี้ยงเดี่ยวเอาไปขาย
ตกกระดายพลอยโจรล่าสุดครับโดนจับกลุ่มรวบได้ทั้งหมดฮะ
แล้วมันมีภาพที่ไม่รู้จะพูดยังไง

ที่โรงพักระหว่างที่สอบปากคำ

เพราะว่าเป็นคนเริ่มต้นในการไปขโมยของ

ลูกสาวอายุห้าขวบกอดพ่อแน่นไม่ห่างเลย
เมื่อรู้ว่าพ่อทำผิดจะต้องโดนจับเข้าคุก

ว่าตัวน้องเขารู้หรือเปล่าว่าพ่อทำอะไรผิดถึงต้องมาหาตำรวจ
ขวบนี่ก็เริ่มรู้ ความอะไรบ้างแล้ว เลี้ยง คนเดียว

ตามรวบตัวได้พร้อมกับเพื่อนของเขา
เพื่อนของพ่อเลี้ยงเดี่ยวมีประมาณ สองถึงสาม คนครับ
ไปร่วมหัวจมท้ายขโมยท่อประปา

ท่อสูบน้ำเข้านาของกรมชนเนี่ยนะฮะ

คุณดูของกลางสิครับเยอะไหมนั่นน่ะ
ตอนแรกเนี่ยถอดมาได้ไม่กี่ตัวเองนะครับ
เอาไปขายขายต่อได้เงินมาสี่สิบบาท
แล้วพอเพื่อนรู้เนี่ยเพื่อนทำตามครับ

ชาวนาเดือดร้อนสูบน้ำเข้านาไม่ได้
พอเขาไปก่อเหตุขโมยมาเสร็จป๊าบได้ของมา
เอามาให้พ่อเลี้ยงเดี่ยวคนก่อเหตุเนี่ยเอาไปขาย
ตำรวจพอรู้ปั๊บตามสืบแล้วก็จับกลุ่มครับ
ผู้ก่อเหตุสารภาพว่าเป็นคนขโมยจริง
แต่เขาทำแค่ครั้งเดียวคือครั้งแรก

แล้วที่เหลือเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนเป็นคนไปขโมย
อย่างที่บอกครับที่ทำแบบนี้เพราะต้องการหาเงินมาเลี้ยงดูลูกสาว
อายุห้าขวบวัยกำลังโต
ลูกสาวเรียนอยู่อนุบาลสองแล้วอยู่กันสองคนพ่อลูก
เพราะว่าแม่ของเด็กเนี่ยไปมีครอบครัวใหม่แล้ว
เขาให้เหตุผลแบบนี้นะครับอ้างว่าต้องหาเงินเลี้ยงลูก
ลองฟังฮะ

คือคือคือถอดน็อตออกก่อนคือครั้งแรกเลย ครับ
แล้วแล้วต่อมานะครับ ต่อมาก็พูดให้น้องมันฟังน้องมันก็พาไป
อืมคือไปบอก ครับ ไปบอกทีมงานใช่ไหม มันก็แบ่งให้ผมร้อยหนึ่งเนี่ย อืมแล้วพี่พี่เอาเงินไปทำอะไร ก็เอาใช้
ครั้งแรกขโมยมาขายได้เงิน สี่สิบ บาท
หลังเพื่อนไปขโมยแล้วเอาไปให้เขาขาย
ได้เงินมาก็เพื่อนแบ่งให้ปันให้ครั้งละร้อยสองร้อย
กับอนาคตเนี่ยแล้วลูกสาวจะอยู่ยังไงล่ะเนี่ย
เจ้าหน้าที่อบตในพื้นที่บอกว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยนะ
หลังชาวนาเดือดร้อนก็มาร้องกับทางเจ้าหน้าที่
บอกว่าโอ้โหสูบน้ำเข้าน้ำไม่ได้เลยเนี่ย
ท่อนี้เป็นของกรมชนแต่ว่าเขาก็มอบให้ทางท้องถิ่นช่วยดูแล
แล้วพอมาเกิดเรื่องแบบนี้แจ้งตำรวจครับ
ตรวจสอบแล้วท่อประปาถูกงัดเสียหาย สิบสอง จุด
มูลค่าความเสียหายคิดเป็นตัวเงินประมาณแสนสองนะครับ
ก็คาดว่าคนร้ายน่าจะย่องเข้าไปก่อเหตุ
ช่วงปลายเดือนสิงหาครับ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สาม วันติด
ส่งตัวคนก่อเหตุทั้งหมดดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แล้วลูกห้าขวบใครจะดูแลต่อแล้วเนี่ย
จะทำอะไรเนี่ยต้องคิดให้ดีรู้ว่ามันลำบากนะ
ชีวิตต้องดูแลเลี้ยงดูลูกเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว
แต่เราต้องอย่าลืมว่าถ้าเราทำอะไรผิดไป
เกิดเราติดคุกถูกตำรวจจับเนี่ยลูกจะอยู่ยังไงนะคะ